พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของหนุ่มเกาหลี
หลังจากที่ก็มีข่าวออกมาว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
แต่พอเช็คบินออกมาเนี่ยคุณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท

เออแต่เขาบอกว่ามีผู้หญิงมาแบบบริการป้อนน้ำป้อนอะไรเนี่ยสิบคนได้นะ
แต่บินออกมาเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นบาทนี่มันก็เกินกว่าเหตุไปใช่ไหมคะ
เขาก็ยอมจ่ายเพราะเหมือนกับโดนข่มขู่ก็รูดบัตรอะไรไปเรียบร้อย
แต่ในท้ายที่สุดพอเขากลับไปเขาก็ปรึกษาเพื่อนคนไทยว่า
มันแพงมากไปหรือเปล่าเพื่อนเขาก็เลยแนะนำว่าเอาไปแจ้งความแจ้งตำรวจดีกว่า
เขาก็เลยดำเนินการแจ้งตำรวจเพื่อที่จะเรียกร้องให้ทางร้านเนี่ย
คืนเงินให้เพราะถือว่าแพงเกินกว่าเหตุนั่นเองนะคะ
ก็เป็นความคืบหน้าของหนุ่มเกาหลีคนนี้ล่ะค่ะอายุ สี่สิบหก ปี
เขาไปแจ้งความที่สภ.เมืองจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเขาก็มาท่องเที่ยวที่ตัวเมืองเชียงใหม่
และคนขับรถสามล้อเครื่องเนี่ยแนะนำว่าให้ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่ย่านถนนเจริญประเทศ
ขณะเข้าไปใช้บริการภายในร้านก็มีหญิงสาวประมาณสิบคนมานั่งรุมล้อมคอยเสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มให้นะคะ
แต่หลังจากร้านใกล้ปิดพนักงานมาเช็คบิล ค่าบริการแพงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แถมยังถูกข่มขู่เอาบัตรเครดิตไปรูดเงินด้วย ค่ะ
ด้วยความที่เขาก็หวาดกลัวก็เลยยอมส่งบัตรเครดิตให้พนักงานก็รูดบัตรไปสามครั้งเรียบร้อย
ไปเจรจาค่ะและได้คืนเงินให้ผู้เสียหายก้อนแรกหกหมื่น
บาทก่อน แต่ผู้เสียหายยังไม่พอใจ ไปร้องเรียนต่อไปที่สถานกงสุลเกาหลี
ประจำจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเรียกร้องขอเงินคืนเพิ่มค่ะ
จากนั้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เขาก็นำกำลัง
ลงพื้นที่ไปตรวจร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุแต่พบว่าปิดร้านไปนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ค่ะก็ทางด้านของพันตำรวจเอก
สิริวัฒน์บุญประสิทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็ได้เรียกนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีและนายชัยวัดทรงชัยวัน
อายุ สามสิบห้า ปี เป็นชาวนนทบุรี และเป็นเจ้าของร้าน
คาราโอเกะดังกล่าวเนี่ยไปเจรจากันที่สภ.เมืองเชียงใหม่
ทางผู้เสียหายเขายืนยันค่ะว่ายังไงจะให้เจ้าของร้านคืนเงินอีก
หมื่นบาทให้ตามที่เขาเรียกร้องไปนะคะ
ฟังเสียงของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีคนนี้หน่อยค่ะ Sixty thousand baht and fifty thousand baht. Total three times. Three times. Three times.
หายมากเลยครับ

นี่แหละค่ะคือไม่ได้รูดแค่สามครั้งตามจำนวน

ว่าเขามีหลายใบอะแล้วก็
พนักงานพยายามเอาไปรูดแล้วรูดอีกเนี่ยห้าหกรอบเลยไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วเขาจำไม่ค่อยได้เพราะเขาเมา โอ้โหเนี่ยนะคะ เป็นคำให้การของหนุ่มเกาหลีนะคะ ส่วน
ชัยวัดเจ้าของร้านคาราโอเกะยอมรับบอกว่า
มีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการคิดเงินค่าบริการค่ะ
ทางร้านยินดีจะคืนเงินให้กับผู้เสียหายอีก หกหมื่น บาท
รวมแล้วก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่

ของทางด้านเจ้าของร้านคาราโอเกะบ้างค่ะ ทางร้านเรามีการเจรจาตกลงยังไงบ้างครับผม ครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือสรุปไปแล้วหกหกหมื่นครับ แล้วก็โอเคไปแล้วครับ แต่ พอดีเราไม่ได้มีหลักฐาน แล้วก็เขาอาจจะไม่ happy ก็เลยมาขอคืนอีกครั้งอีกหกหมื่นทั้งหมดคืนทั้งหมดแสนสองครับ อ๋อ นะฮะ อ๋อ

สภ.เมืองเชียงใหม่นะคะบอกว่าแม้คดีนี้เนี่ยจะเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้
และผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความกับเจ้าของร้าน
ในข้อหาตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
และจะนำตัวส่งฟ้องต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
ก็หวังว่านี่จะเป็นแค่กรณีแรกนะ

มันจะกลายเป็นเสียชื่อเสียงการท่องเที่ยวของไทยอีกนะคะ
เขากลับไปที่บ้านเขาแล้วเขาไปบอกต่อ
อย่าไปเที่ยวที่เชียงใหม่อะไรอย่างนี้